ดูคลิปคลิปหนึ่งที่ในโลกออนไลน์มีการแชร์ไปเยอะเลยนะคะ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันด้วยเป็นคลิปที่น่าตกใจค่ะ
เพราะว่าเป็นเด็กชายอายุประมาณเก้าขวบสิบขวบสองคน
กำลังเสพกัญชากันอยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยค่ะคลิปนี้เนี่ยคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะ
ด้วยความเป็นห่วงแล้วก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแล
ปรากฏว่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เด็กผู้ชายสองคนประมาณเก้าขวบสิบขวบนะคะ
เสพกัญชาอยู่ริมชายหาดพัทยาแบบไม่สะทกสะท้านสายตาใครเลย
มันไม่ได้อยู่ในที่ที่แบบว่าปกปิดอะไรเลย
เขาเสพกันแบบนี้เลยนะคะตรงสะพานปลาเก่าพัทยาใต้นะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
พลเมืองดีเข้าไปตักเตือนนะคะ
คุณกริติวัฒน์ไปตักเตือนเพราะว่าเด็กเนี่ยเห็นเด็กเสพกัญชาจริงค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจากคลิปนี้เนี่ย
ก็เลยทำให้พนักงานเทศกิจเนี่ยเข้าไปนะคะ
แล้วก็ไปเจอเด็กอีกนะคะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยคือเด็กชายเอ็มนะคะ
อันนี้เป็นนามสมมุติอายุสิบปีนะคะที่อยู่ในคลิปนี่แหละนะคะ
ก็กำลังนอนหลับอยู่ใต้ต้นมะพร้าวริมชายหาด
ห่างจากจุดที่มีภาพปรากฏออกไปประมาณร้อยเมตร
ก็เลยพาตัวไปที่สพเมืองพัทยา
เขาบอกว่าคราวนี้เนี่ยเด็กเนี่ยมีท่าทีคือเงียบนิ่งนะคะ
ไม่ยอมพูดจาอะไรร้องแต่จะให้เอาเจ้าใบเตยสุนัขคู่ใจมาอยู่ข้าง
ต่างจากตอนแรกที่เข้าไปเจอเด็กค่อนข้างก้าวร้าว
แล้วก็ด่าทอเจ้าหน้าที่หยาบคายตลอดเวลานะคะ
ตรวจสอบพบอย่างนี้ค่ะว่าเด็กชายเอ็มคนนี้เนี่ย
หนีมาจากบ้านพักเด็กและครอบครัวชนบุรี
มาอยู่กับย่าที่บ้านโรงโป๊ะที่บังละมุง
แต่ทะเลาะกับย่าถึงขั้นจะใช้มีดแทงย่าก็เลยหนีออกจากบ้าน
แล้วมาปรากฏภาพอีกทีนึงก็คือภาพที่เขาเสพกัญชานี่แหละนะคะ
ทีมข่าวไปคุยนะคะกับนางทองสาซึ่งเป็นย่าของเด็ก
ย่าก็เล่าไปร้องไห้ไปค่ะบอกว่าพ่อแม่เด็กแยกทางกันตั้งแต่สามขวบนะคะ
แม่ทำงานอยู่ที่ระยองพ่อหนีไปเพราะว่าเรื่องหนี้สิน
น้องเอ็มเนี่ยเดิมเป็นเด็กเรียบร้อยพูดจาเพราะ
แต่พออายุเจ็ดขวบเริ่มมีพฤติกรรมขโมยของตามร้านค้า

พอต้นปีหกห้าที่ผ่านมาก็ติดเพื่อน
ก็เลยหนีออกจากบ้านแล้วทะเลาะกับย่า
ย่าเลยตัดสินใจนะคะส่งไปบ้านพักเด็กและครอบครัว
แต่อยู่ได้ไม่กี่วันก็หนีออกมาอีกค่ะ
ต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยน้องเอ็มเก็บเสื้อผ้าจะไปอยู่ที่อื่น
ย่าก็พยายามห้ามแต่ก็ถูกน้องเนี่ยกระโดดถีบ
ต่อยแล้วก็เอาหมวกกันน็อกฟาดย่านี่อายุเก้าขวบนะคะ
เนี่ยค่ะจากนั้นย่าก็บอกไม่รู้ข่าวอีกเลยว่าหลานไปอยู่ที่ไหน
จะเห็นตอนที่เป็นข่าวว่าไปสูบกัญชานี่แหละก็ตกใจ
แต่ว่าจะให้เอาน้องเอ็มมาเลี้ยงดูก็ไม่ไหวแล้วล่ะ
ไม่รู้ว่าตัวเองจะถูกหลานเนี่ยฆ่าตายวันไหนค่ะย่าบอกแบบนั้นค่ะ
คาดหวังอยากให้หลานกลับมาแบบปรับปรุงนิสัยแล้วกลับมาอยากมาอยู่กลับมาอยู่คุณย่าไหมอยากเขาอยากให้ คงกลัวเดี๋ยวกลัวมันฆ่าทิ้ง อยากให้เขาก็เอาพ่อแม่เขาเอาไป อืม
พ่อแม่เขามันเป็นกรรมสิทธิ์ของแม่เขาอยากให้อยากให้เขาเป็นเด็กดี
กลับตัวกลับใจซะสิ่งอันไหนที่ไม่ดีก็
เนี่ยค่ะก็หนีออกมาจากบ้านพักเด็กและครอบครัวมาอยู่กับย่า
แล้วก็ทำร้ายย่าแล้วก็หนีไปตอนนี้ก็ปรากฏเป็นข่าว
ก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้จะต้องนำตัวไปดูแลที่ไหนนะคะ